คาราวานทริปบทพิสูจน์จริงระดับโลกกรุงเทพอิตาลีกันหน่อย

ชอบติดตามคลิปนี้แล้วดูสนุกดีลุ้นดีนะ

บรรยากาศก็สวยสมรรถนะรถก็แกร่ง

เพราะว่าถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายที่จะเข้าสู่ทวีปเอเชียแล้ว
การเดินทางในช่วงนี้เรียกว่าโหดจริง
เพราะว่าภูมิประเทศที่นั่นนะคะจะมีเทือกเขาสูงชัน
ก็จำเป็นจะต้องทดสอบสมรรถนะของรถทั้งตัวรถเองแล้วก็ช่วงล่างกันด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะเราไปติดตามความสนุกในการผจญภัยครั้งนี้
บทพิสูจน์จริงระดับโลก กรุงเทพอิตาลี
คาราวานได้ออกเดินทางจากประเทศอิหร่าน
เข้าสู่ดินแดนแห่งอรยธรรมสองทวีป
รอยต่อระหว่างเอเชียและยุโรปที่ประเทศตุรกี

และไปสิ้นสุดการเดินทางทวีปเอเชียที่อิสตันบูล
ตลอดการเดินทางจากกรุงเตฮารานประเทศอิราณ
จนถึงเมืองอดิยมันประเทศตุรกี
มีเส้นทางที่ค่อนข้างหารือโหด
ต้องข้ามเขาสูงชันโค้งคดเขียว

ได้ความหนึบของช่วงล่างและพลังเครื่องยนต์
ใส่ขึ้นมาได้อย่างไม่ยากเย็น
ทำให้คารวาลผ่านมาได้อย่างปลอดภัย
ตั้งแต่ช่วงอดิยมันจนถึงอิสตันบูล
เส้นทางเป็นไฮเวย์ขนาดใหญ่
คาราวานจึงมีโอกาสทดสอบอัตราเร่งของเครื่องยนต์ใหม่
ที่ดึงพละกำลังมหาศาลของเครื่องยนต์
สนองทุกความต้องการในการเดินทางอย่างไร้ที่ติ
รวมถึงห้องโดยสารที่ทำให้ผู้ขับขี่
สะดวกสบายตลอดการเดินทาง
ทั้งเบาะนั่งที่โอบกระชับ
และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ครบครัน
ตุรกีเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานก่อนคริสตกาล
เมืองผสานอารยธรรมตะวันออกและตะวันตกได้อย่างลงตัว

เมืองเก่าแก่แห่งยุคเมโสโปเตเมีย
ที่มีอายุกว่า สี่พัน ปี
ภูเขาเนมรุดมรดกโลกอันเป็นที่ตั้ง
ของรูปสลักขนาดใหญ่ในศตวรรษที่หนึ่ง
และสุสานของกษัตริย์แอนติโอนุสที่หนึ่งแห่งอาณาจักรคอมมันเจเน่
คัปปาโดเกียดินแดนแห่งปล่องนางฟ้า
พมุคาเล่ ปราสาทปุยฝ้าย น้ำแร่ร้อน
และประติมากรรมธรรมชาติอันลือชื่อ
เอฟิซูสอดีตเมืองหลวงของโรมันในเอเชีย
และทรอยเมืองโบราณที่มีอายุกว่า สี่พัน ปี
ตลอดการเดินทางคารวานได้สัมผัสกับมนต์เสน่ห์
รวมถึงความสนุกสนานและความสะดวกสบาย
ทำให้การเดินทางในช่วงสุดท้ายของทวีปเอเชีย

ติดตามความเคลื่อนไหวและเป็นกำลังใจ
บทพิสูจน์จริงระดับโลกกรุงเทพอิตาลี